ของเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้นะครับ
มีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีสองจังหวัดนะฮะแต่ว่าสามจุดด้วยกันนะครับ

วันนี้ตำรวจสพนจิกจังหวัดปัตตานีได้รับแจ้งเหตุมีคนร้าย
รอบยิงเจ้าหน้าที่ขณะเข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ที่พื้นที่บ้านค่ายตำบลปุโลปุโย
หลังจากสายข่าวไปพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อความไม่สงบ
ว่าเข้ามาประชุมเตรียมก่อเหตุรุนแรงกันที่นี่
แล้วก็มีการยิงตอบโต้กันเกิดขึ้น
หลังได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ได้สนที่กำลังร่วมกัน
แล้วก็กระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาและผู้ต้องสงสัย
ก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้ได้สามคนด้วยกัน
มีนายอิบรอเปสิเดะอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับคดีความมั่นคงอยู่สามหมาย
นายมสุกรีสาและอายุสามสิบหกปี
และนายอิสุมาแอร์อาแวร์อายุสี่สิบเอ็ดปี
จากการตรวจค้นในบ้านพบปืนขนาดจุดสามแปดพร้อมกับกระสุนปืน
ซุกซ่อนอยู่ในห้องนอนแล้วก็ในเป้สนามอีกสองใบนะครับ
แล้วก็ยังมีอุปกรณ์เดินป่าด้วยเจ้าหน้าที่ก็ยึดไว้เป็นหลักฐาน
อกจากนี้ยังพบรอยเลือดอยู่ที่หลังบ้าน
ซึ่งคาดว่าเป็นเลือดของคนร้ายที่คงจะถูกยิงแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะขยายผลในการติดตามจับกลุ่มตัวกันต่อไป
ที่บ้านหลังนี้ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะคะมีคนร้ายอยู่ในบ้านสี่คนนะคะ
แต่ว่าหนึ่งในสี่ที่อยู่บ้านเนี่ยกระโดดออกทางหน้าต่างแล้วก็ใช้ปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่
เพื่อเปิดทางในการหลบหนีหนีเข้าไปในป่าหลังบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยยิงตอบโต้ถูกคนร้ายได้รับบาดเจ็บ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกก็เลยมีรอยเลือดอยู่ที่หลังบ้านนะคะ
คนร้ายเจ็บแต่หนีไปได้เจ้าหน้าที่ปลอดภัยนะคะ
แต่ว่ามีคนร้ายที่หลบหนีไปหนึ่งคนชื่อว่านายยูโซะแมะตีเมาะอายุสามสิบสามปี
คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับคดีความมั่นคงห้าหมาย
ส่วนสามคนที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าจับได้ก็ต้องนำไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
ส่วนที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ
คนร้ายลอบวางระเบิดทหารพรานหน่วยนาวิกโยธิน
ขณะขับรถกระบะออกลาดระเวนตรวจสอบความเรียบร้อยเส้นทางพื้นที่รับผิดชอบ
บริเวณกองไม้ใกล้กับโคนต้นไม้ใหญ่ริมถนนบ้านส้มป่อยตำบลกายะมาตี
เจ้าหน้าที่ปลอดภัยทุกนายนะคะแต่มีชาวบ้านเจ็บไปหนึ่งราย
คือนางเจ๊แมะสนิอายุห้าสิบสี่ปีถูกสะเก็ดระเบิดที่บริเวณลำตัว
แล้วก็ถูกท่อนไม้กระเด็นใส่ที่บริเวณลำตัวและขาขวา
เขากำลังนั่งกินข้าวอยู่กับชาวบ้านนะคะนั่งกินกันอยู่ห้าคน
ตรงสาราตรงข้ามบ้านพักนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบาเจาะ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์นะคะ อื
อีกจุดหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ต้องถือว่า คนร้ายเนี่ยอุกอาจมากในการก่อเหตุนะครับ
มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้ปืน เอ็ม สิบหก และอาก้ายิงถล่มใส่ฐานชุดป้องกันชายแดนที่สอง
ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่สามบ้านศรีพงันตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะฮะ
อกจากนี้กลุ่มคนร้ายยังวางระเบิดบริเวณถนนที่ตัดผ่านหน้าฐาน
เพื่อเป็นการป้องกันการติดตามของเจ้าหน้าที่ด้วยหลังจากก่อเหตุแล้ว
แล้วก็มีการยิงประทะกันเกิดขึ้นนะครับขณะที่ก่อเหตุกลุ่มคนร้ายเนี่ยเห็นว่าจวนตัวสู้ไม่ไหวนะครับ
ก็อาศัยความมืดเมื่อคืนนี้และความชำนาญเส้นทางในการหลบหนีไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บสองนายแล้วก็มีชาวบ้านอีกหนึ่งคน
ที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดระเบิดนะครับ ความเสียหายหลังจากไปตรวจสอบในช่วงเช้าวันนี้เนี่ย
พบว่าอาคารสำหรับที่ทำไว้เป็นที่จอดเรือยนต์ของหน่วยถูกสะเก็ดระเบิดพังเสียหายทั้งหลัง
ในฐานโครงของอาคารน็อกดาวน์พังลงมาทับรถยนต์และถูกเพลิงไหม้เสียหายไปสี่คัน
ตำรวจและทหารนะครับที่เข้าไปในพื้นที่ก็ติดตามแล้วก็สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่เป็นชาวบ้านได้จำนวนหนึ่ง
คือชาวบ้านกลุ่มนี้เนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้ว กำลังรับจ้างแบกมะพร้าวอยู่ที่บริเวณท่าเทียบเรือ
ซึ่งใกล้กับจุดเกิดเหตุ ก็เลยต้องควบคุมตัวมาสอบสวนก่อนว่าจะเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุที่เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะฮะ ค่ะ
นี่ก็เป็นพื้นที่ชายแดนใต้นะครับช่วงนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นระยะเลย